เรื่องคนสวยพูดเรื่องนางสงกรานกันแล้ว
ไปต่อกันที่นางสงกรานกิรินีเทวีกันหน่อยนะครับ

อีกหนึ่งคนที่แบบงดงามหัวจะหลดเท้าสวยเป๊ะตามตำรามาเลยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วยิ่งใหญ่ตระการตามากเลยบอกว่าเล็กไม่ใหญ่ยกให้เธอค่ะ
บอกเลยนะฮะนางเอกสาวหน้าหวานน้องปรางกัญญารันนั่นเองนะคะ
เป็นอีกหนึ่งคนที่ปีนี้ได้รับบทนางสงกราน
ปกติเนี่ยคุณปรางเนี่ยเราจะคุ้นหน้าคุ้นตาในการที่ใส่ชุดไทยเล่นละครใช่ไหม

แต่งองค์ทรงเครื่องตามตำรามาเลยค่ะ
ทรงพาหุรัฐทัศน์ดอกมณฑาอาพรแก้วมรกฏ
หัดขวาทรงขอพระหัดซ้ายทรงปืนปั้งปั้งปั้ง
เสด็จเหนือหลังกุญชรเป็นภานะนะฮะ
ขี่ช้างมาว่าง่ายเป็นไงคุณ
เป๊ะตามตำราอย่างที่บอกไหมมาบนหลังช้างค่ะ
คู่บ้านคู่เมืองแล้วบอกเลยว่าไม่ได้ว่าถ่ายรูปเฉยนะ
เดินแห่กันไปเลยรอบเมืองพระนครศรีอยุธยาเล่นใหญ่ปะล่ะ
บรรยากาศดูเหมาะเจาะลงตัวไปซะหมดคุณขางานเขาจัดได้ดีมากเมื่อวานนี้
ขบวนแห่สุดอลังการนะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็เป็นพิธีเปิดงาน
เย็นฉ่ำวิถีไทยรื่นเริงใจในเมืองเก่า สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ที่วัดพระรามจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่เองใกล้กรุงเทพเนาะเดินทางไปเที่ยวกันได้
อลังการขนาดไหนคุณผู้ชมดูแล้วกันคนร่วมขบวนแห่เนี่ยนางรงนางรำร้อยห้าสิบชีวิตด้วยกันนะ
จันวาดของเราจากละครบุภเพสันนิวาสออกมาเป็นตัวจริงแบบนี้ไม่ทำให้ผิดหวัง
คือแบบว่าเหมือนเป็นนางในวรรณคดีออกมาเลย
จังหวะเชิดคอนี่ชอบมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะที่วัดพระรามเนี่ยแหละค่ะก็จะมีงานตลอดเลย

แล้วก็มีคอนเสิร์ตอย่างเปาวลีด้วยนะคะ
คือเราก็จะได้ซึมซับบรรยากาศไทยแบบนี้นะ